มีความพร้อมของมวยคู่ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมโดยคุณเอกชุมพรครับ
เช็คฟิตคู่เอกมวยไทยรัฐเสาร์นี้สดบทเก๋ามาดูความพร้อมของฝั่งมุมน้ำเงินกันก่อนนะครับ
ผู้อาสากระชากแชมป์สยามเพชรนภาชัยโอ้โหช่วงหลังฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวเลยล่ะ
วัยยี่สิบปีจากจันทบุรีหมัดศอกเนี่ยไฟล์นี้เตรียมมาเพียบ
หวังที่จะใช้ความสดเนี่ยบดเอาชนะความเก่าเข้าป้ายไปได้
ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่าแล้วครับเตรียมพร้อมดีครับสำหรับไฟต์นี้
เคยเจอครับเคยต่อยมวยรอบเดียวกันมาก่อนครับก็ วางแผนไว้แล้วครับว่าต้องชกยังไงครับ
มวยฝีมือเหมือนกันครับจุดอ่อนเขาก็คือน่าจะไม่ชอบเข่าครับ
สไตล์การชกเหรอครับก็ วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับก็ต่อยตามสไตล์ของเราครับผม
ชกมวยก็คล้ายๆกันครับแต่เราจะมีหมัดมีศอกเสริมครับผม
เป็นมวยที่ฟอร์มสดทั้งคู่นะครับ ก็ฝากแฟนมวยนะครับ
ช่วยชมและเชียร์เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งคู่ด้วยครับสนุกแน่นอนครับ
ส่วนมุมแดงเนี่ยซ้อมแสนสุขยิมมวยในสีเสื้อของบูรพาไม่แพ้เจ้าของแชมป์ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
บุญหลายฉัดชัยน้อยมวยไทย มวยฝีมือจากเมืองบั้งไฟยโสธรนะครับ
รายนี้สมองมวยไม่ธรรมดาครับส่วนแผนการชกขออุบไตไว้ก่อน
ไปแก้กันบนเวทีแบบช็อตต่อช็อต
โต้กลับครับเรื่อยๆครับ เน้นการชกให้สนุกครับ ผมป้องกัน
ชมป์ให้ได้ครับ ถึงแฟนมวยครับ
ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ